ราชบุรีหรือว่ารอบราชบุรีเขาบอกว่าไม่ต้องมาห้ามฉัน
ก็เขาไปร่อนแล้วเจอฉันก็มาบ้างสิ

อย่างที่ก๊อฟบอกน้ำขุ่นแล้ว

เมื่อกี้เห็นภาพที่พี่เบิร์ตโปรยไปเฮ้ยมันเป็นสีน้ำตาลแล้วอะ
คนที่มาที่ไม่มีอุปกรณ์นะเมื่อวานเราเห็นแล้ว

ก็แม่บอกว่ากระทะแม่กระทะแม่อยู่นะ

กระทะมากระชอนมาครับอุปกรณ์ที่พอจะหาได้
จนในที่สุดทางอำเภอต้องสั่งปิดพื้นที่แล้ว
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวทองก็ไม่ได้
จะได้โควิดกันไปนะฮะ
ชาวบ้านแห่กันมาร่อนทองตั้งแต่เช้า
และเมื่อที่ไหนมีคนจำนวนมากนะฮะ
แน่นอนครับถ้าถ้าในการชุมนุม
พ่อค้าแม่ค้าขายน้ำขายอาหาร

ทำให้บรรยากาศคึกคักกว่าทุกวันที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ

โดยให้ผู้ที่มาร่อนทองต้องลงทะเบียน

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ครูหนุ่มครูหนุ่มนี่แหละนะฮะทำให้ทุกคนมีความหวัง
ครูหนุ่มเนี่ยคนที่เจอทองคนแรกนะครับ
นำเรื่องราวไปโพสต์ในโลกออนไลน์นะครับก็มาแล้วก็นี่ฮะเอาเครื่องตรวจจับโลหะมาโชว์ให้ดูด้วย
อ้างว่าทองที่เขาร่อนมาได้จากคลองดังกล่าวเนี่ยเป็นคลองเป็นทองจริงนะ
โดยเครื่องตรวจเนี่ยมันส่งเสียงออกมาแบบนี้นี่นี่นี่นะฮะ
ด้านนายทศพลเผื่อนอุดมนะครับท่านในอำเภอเมืองราชบุรี
กับเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีครับไปที่จุดร่อนทองเพื่อตรวจความเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีนะครับระบุว่า
จ๋าจากข้อมูลทางธรณีวิทยาในพื้นที่ดังกล่าว
ไม่ใช่พื้นที่ที่มีศักยภาพแร่ทองคำซึ่งในจังหวัดราชบุรีนะครับ
จะพบแร่ที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่นะฮะโดยบริเวณเหมืองบ่อคลึงเหมืองตะกั่วปิดทอง
บ้านเหมือนบ้านเหมืองต้นมะม่วงนะครับจะมีแร่ดีบุกแต่ละที่มีแร่ต่างกัน
บ้านทุ่งแฝกจะมีถ่านหิน บ้านบ่อหวีจะมีฟลูออไรด์นะครับ
อำเภอจอมบึงจอมบึงครับขออภัยฮะมีหินเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้าง
ยืนยันอีกครั้งว่าจุดที่ร่อนทองบริเวณคลองชลประทานเนี่ย ไม่ใช่แหล่งแร่ทองคำ
ไม่ได้มีเหมืองทอง เออไม่มีเหมืองทองคือไม่มีเขาเรียกอะไรภาษา
ธรณีวิทยาเขาเรียกโกเบลต์มันไม่มีพาดผ่านตรงนี้นะฮะ
นายอำเภอเมืองราชบุรีเปิดเผยด้วยว่า จังหวัดราชบุรีมีคำสั่งให้ปิดสถานที่แห่งนี้
เนื่องจากมีประชาชนมารวมกลุ่มกันเกินกว่าร้อยคนครับเป็นอันตรายต่อการควบคุมโรค
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ข้ามมาจากจังหวัดอื่น ซึ่งขณะนี้นะครับตำรวจและฝ่ายปกครอง
กำลังตรวจสอบอยู่สองประเด็นก็คือ วัตถุที่พบมันเป็นอะไร
ถ้าเป็นสินแร่แล้วก็มันมีพรบแร่นะฮะ จะมีข้อกฎหมายมาควบคุมดูแลอยู่
จะต้องขออนุญาตและตรวจสอบคุณสมบัติเช่น คนที่จะมาทำต้องเป็นผู้มีรายได้น้อย
เป็นคนในพื้นที่เมื่อพบแร่พบแร่ไม่ได้เจอได้ประโยชน์อย่างเดียว
ต้องจ่ายค่าภาคหลวงด้วย อะ ครับแล้วก็จากการศึกษาวิจัยคลองสายนี้นะ โอ้โห ใช่
ไม่พบสินแร่ทองครับนะครับไม่มีเลยนะฮะ คือแต่ถ้ามองว่าตรงนี้เป็นเมืองเก่าสอง
ปีที่ผ่านมาเป็นเมืองเก่าเป็นทองโบราณคิดว่า มันไม่เหลือแล้วมั้ง
ถ้าจะสองพันปีนะฮะคืออยากจะให้ชาวบ้านใช้วิจารณญาณให้ดีครับ
หรือมันจะไปเข้าข่ายที่เจ้าของร้านทองเขาเคยเขาเคยตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่า
อาจจะมีคนคนหนึ่งไปขโมยมาขโมยใส่กระสอบแล้วไปทิ้งเอาไว้
แล้วมันก็ นานจน ลืม แล้วมันถูกน้ำกัดเซาะแล้ว กระสอบ มันเปื่อยไอ้ทองที่มันเคยอยู่ใน ถุงนั่น เขาบอกว่าเขา เขาก่อน เขาเคยหา ผม แล้วตอนนี้เขามี งานแล้วเขาวิ่งแก๊ปบ่อยเขาบอกได้เยอะกว่า ได้เงิน
มันก็เลยลอยออกมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ มันมีพระด้วยไง เจอพระเจออะไรด้วย
มีพระเครื่องอาจจะแบบถูกขโมยมาจากวัดแล้วก็ไปฝังเอาไว้แล้วไม่ได้เอามาอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วพอน้ำลดมันก็เลยแบบเนี่ยน้ำลดทุกอย่างมันก็ออกมาแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบนะครับเอาไปถามชาวบ้านหน่อยละกัน
ทำไมถึงมากันเยอะจังเลยค่ะนะคนหนึ่งชื่อว่านายเสน่ห์เต็มปรีชาอายุเจ็ดสิบห้าปี
คนนี้เป็นอดีตนักร่อนทองอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ก็ต้องไปถามอดีตนักร่อนทองเพราะเคยร่อนทองมาเยอะ
ประสบการณ์ร่อนทองเขากว่าสามสิบปี
คุณลุงเสน่ห์เขาเชื่อเหลือเกินว่าไอ้คลองนี้ไม่น่าจะมีแร่ทองคำ
เหมือนที่พี่เบิร์ตได้บอกไปจากทางอำเภอที่เขาวิเคราะห์วิจัยกันมา
เปรียบเทียบประสบการณ์ที่เขาเคยหาทองมา
ถ้ามันมีทองถ้าเป็นทองที่ร่อนได้จริงเนี่ย
มันต้องเป็นทองที่มีลักษณะเหมือนเม็ดไข่ปลา
กลมเล็กซึ่งทองที่คุณครูหนุ่มออกไปโชว์นั้นลักษณะมันแบน
คาดว่ามันน่าจะเป็นทองชิ้นเป็นชิ้นส่วนของทองรูปภัณฑ์ที่มันหลุดออกมาจาก
สร้อยของมันหรือว่าจากเส้นของมันมากกว่า

ตำรวจสพเมืองราชบุรีมีการเชิญ
เพราะอะไรต้องการจะสืบหาที่มาของทอง
รูปกระต่ายเป็นของคุณจริงหรือเปล่าคุณร่อนได้หรือ
คุณจัดฉากเพื่อสร้างสถานการณ์หรือเปล่า

คุณครูหนุ่มก็มายืนยันว่าผมร่อนได้จากที่นี่จริง
บอกนักข่าวว่าผมไม่ได้สร้างเรื่องผมร่อนได้จากคลองที่นี่
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่หลายคนยังคงสงสัย
คุณครูหนุ่มคนนี้อีกทีนะครับ คุณครูยืนยันนะว่าว่าว่า เจอเจอจริง ยืนยันครับยืนยัน เจอจริงๆครับยืนยันครับสาบานด้วยครับไปสอบปากคำเฉยๆครับว่าพูดจริงหรือพูดเท็จอะ ๆอ่าพูดพูดจริงหรือพูดเท็จเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
มันอาจจะจริงแหละคุณผู้ชมแต่อาจจะเป็นความโชคดีของคุณครูนะ

นีนะเดินทางไปถึงราชบุรีจะลองร่อนทองดูบ้าง

เขาก็เลยให้ยืมเครื่องตรวจจับโลหะที่ถืออยู่มาทดสอบดู

แล้วก็มีค่าตัวเลขบ่งชี้ชนิดวัสดุต่างที่เจอ
ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังตรงจุดไหนลองขุดลงไป
นักข่าวเราคุณวิรยุทธ์บอกว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทอง
แม้แต่หน่วยงานราชการออกมาเตือนแล้วก็ตาม
แต่ว่าช่วงค่ำคุณผู้ชมก็ยังคงมีชาวบ้านไปร่อนทองในคลองนี้

นะอ้าวเนี่ยส่งนักข่าวไปพิสูจน์แล้วแต่ก็ไม่เจอทอง
มันอาจจะมีแค่ที่คุณครูกับชาวบ้านเจอในช่วงแรกก็เป็นไปได้
อาจจะหมดเพียงเท่านั้นอาจจะมีแค่พระเครื่องไม่กี่องค์
มีทองที่คนทำตกไว้แล้วก็มีคนไปร่อนไปเจอหรือเปล่า

แต่เบื้องต้นก็ยืนยันว่ามันไม่มีเรื่องของแร่ทองคำในพื้นที่